ไปตามหาจนเจอแท็กซี่เมื่อวานที่ปรากฏเป็นคลิป
ว่าผู้หญิงคนนึงเรียกใช้บริการจากที่หมอชิด

สองคือเรียกเก็บราคาเหมาหกร้อยบาท

ใช่เธอก็ถ่ายคลิปค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เจอตัวแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ
ไม่ได้หักค่ะก็ลุงอะเอาเงินหนูไปทำไมต้องหกร้อยอะ ค่ารถแล้วลุงไม่กดมิเตอร์พอหนูบอกให้ลุงกดมิเตอร์หนูลุงก็บอกว่า เอาค่ารถไง
หาเรื่อง หนูไม่ได้หนูบอกให้ลุงกดมิเตอร์ ยินยอมมาหกเองจะหักลุงใช่ไหมลุงพูดคำเดียวลุงไม่พูดมาก งั้นลุงก็เอาเงินเงินมาคืน อันนี้มันห้าสิบกิโลมันแค่สาม
มาคืนหนูก่อน เอาเงินค่ารถแล้วลุงโกงไปทำไม เอาคือคืนได้ไงกับเงินค่ารถอะ หกร้อยมิเตอร์หกร้อยมิเตอร์
ตอนที่ผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถ

จะไปลงเคหะเธอก็เล่าให้ฟังตอนมาถึงเนี่ย

แต่พอขึ้นไปแล้วจะขึ้นทางด่วน
คนขับบอกว่าเอามาเอาค่ารถมา

พอเธอจ่ายไปสุดท้ายมันไม่ใช่ค่าทางด่วนคุณผู้ชม

เธอก็เลยมีการอัดคลิปแบบนี้ค่ะ

บอกว่าเธอกลับมาจากอุทัยธานี

แล้วก็ใช้บริการแท็กซี่คันนี้นี่แหละ

อ้าวทำไมไม่มีป้ายชื่อล่ะลุง
คนขับก็บอกไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาหรอก

แต่คนขับก็ยังไม่ยอมกดนะคะ
จนกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
หนูก็ถามค่ะแต่เขาบอกว่าไม่มีปัญหา
แต่ลุงอะจะเอามาจ่ายค่าทางด่วนก่อน

บอกว่าไม่ได้ต้องเอาทั้งหมดเลย
หนูก็เอกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
นักเลงเหรออะไรอย่างนี้จะมีปัญหาเหรอ

คือแบบหนูเงียบตั้งแต่ตอนที่ลุงก็พูดอย่างนั้นแล้วอะค่ะ

เลี้ยวเข้าบางนาสองลุงก็พูดว่า

ไม่รู้จะพูดอะไรหนูก็เลยขาลุง
ถ้าลุงโกงแบบนี้เขาบอกว่ากูไม่โกง
ถ้าโกงเขาจะอยู่มาได้เป็นยี่สิบปีเหรอ

อย่างนี้เราเหมารวมถึงแท็กซี่คนอื่นด้วยไหม

นี่แหละคุณดาวเนี่ยทีแรกเธอนั่งแท็กซี่มา

แล้วก็เมื่อกี้ผู้หญิงที่นั่งข้างคือพี่สาวของเธอ
เพราะว่าเธอมีการให้แท็กซี่ไปรับพี่สาว

ระหว่างที่พี่สาวขึ้นมาก็ออกอุบายนะ
ให้รถแท็กซี่ไปจอดที่ป้อมตำรวจ
แต่พอแท็กซี่ไปถึงเห็นเป็นป้อมตำรวจแล้ว
โอ้โหรีบถอยหลัง

ทีนี้เธอถ่ายทะเบียนรถได้คุณผู้ชม
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องค่ะ

คือตอนนี้ทางด้านผอสุกรีจารุภูมิ
ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยนะคะ ไปตรวจสอบแล้วแหละ รถแท็กซี่ที่ปรากฏในคลิปนี้ปรากฏว่าเป็นของบริษัทสหกรณ์เจริญเมืองแท็กซี่จำกัด
อายุการใช้งานไปแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน

คนนี้ชื่อว่านายจรัสพงศ์ชูขวัญนวัฒน์
ก็มีการเรียกให้มารายงานตัว

โชเฟอร์คนนี้คุณลุงจรัสพงศ์เนี่ย
ก็บอกนะบอกว่าบอกผู้โดยสารแล้ว
ว่าถ้าเกิดจะให้ไปส่งที่บางพลีเนี่ย
คิดค่าโดยสารแบบเหมานะหกร้อยนะ

แต่ทีนี้พอขับมาถึงบางนา
ผู้โดยสารบอกว่าให้กดมิเตอร์เช็คดูราคาหน่อย
ทางด้านคุณลุงจรัสพงศ์โชเฟอร์

เพราะว่าตกลงคิดราคาแบบเหมาจ่ายแล้วไง
แต่ก็ยอมรับว่าทำผิดจริงนะคะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าหลังจากที่ผอสุกรีทราบเรื่องแล้วบทลงโทษเป็นยังไง
ก็กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเปรียบเทียบปรับ
ข้อหาไม่ใช้มาตรค่าโดยสารคือไม่กดมิเตอร์ปรับ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ข้อหาใช้รถไม่จดทะเบียนหรือหมดอายุ

รวมเปรียบเทียบปรับ สองพัน บาท
แล้วก็ส่งตัวเข้าไปอบรมกฎระเบียบ
และการให้บริการที่ดีเป็นเวลาสามชั่วโมง
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนั่งดูอยู่หน้าทีวี
อันนั้นคืออบรมอยู่เป็นเวลาสามชั่วโมงนะคะ
แล้วก็มีการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลาหนึ่งเดือน
รวมถึงบันทึกประวัติความผิดเอาไว้ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะด้วย